เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนิน
ไปส่งเกี่ยวข้าวที่โครงการพัฒนาส่วนพระองค์บางแตน
อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี นับว่าเป็นวันประวัติศาสตร์นะครับ
แล้วก็อยู่ในความทรงจำของใครหลายคนมาจนถึงปัจจุบัน
โดยได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรที่ต้องหันหลังสู้ฟ้าหันหน้าสู้ดิน
ได้ดำรงอาชีพนี้ต่อไป ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
เคียวเหล็กไร้สนิมด้ามทำด้วยเงินบริสุทธิ์
แกะสลักลายดอกพิกุลและลายประจำยามอย่างวิจิตรงดงาม

เพื่อทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ปัจจุบันยังเก็บไว้อย่างดีอยู่ที่ศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรี
ด้วยความประทับใจที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่งใช้เขียวเล่มนี้เกี่ยวข้าวในแปลงนา
โครงการพัฒนาส่วนพระองค์ตำบลบางแตนอำเภอบ้านสร้าง
เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพัน
เป็นวันที่ชาวปราจีนบุรีจดจำไม่เคยลืม
ได้รับเสด็จท่านเกือบค่อนข้างจะใกล้นะครับ
ก็คือท่านเดินผ่านผมก็ยืนควบคุมประชาชน

ก็ห่างจากพระองค์ท่านประมาณสักสองสามวาได้
เสด็จมาถึงก็ ทักทายพี่น้องประชาชน
สองข้างทางที่มารอรับเสด็จท่านค่อนข้างล้นหลาม
หลังจากนั้นท่านก็เข้าที่ประทับเพื่อเปลี่ยนฉลองพระองค์
แล้วก็ ทรงเก็บเกี่ยวข้าวด้วยพระองค์เอง
ผู้คนทั้งยิ้มแย้มทั้งหลั่งน้ำตาดีอกตื้นตันใจกันค่อนข้างเยอะมาก
ที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวได้ลงมาเก็บเกี่ยวข้าวด้วยพระองค์เอง
แล้วก็ มาตากแดดตากฝนกับพี่น้องประชาชน
เช่นเดียวกับพระพลาเรือนไม้ทรงไทยที่ยังคงถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี
เพื่อระลึกถึงวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงประทับให้ประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด
รวมถึงเรือนรับรองสำหรับเปลี่ยนฉลองพระองค์
ก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเกี่ยวข้าว
อกจากนี้ยังมีพระราชดำรัฐแก่สื่อมวลชนและผู้ตามเสด็จ

นับแต่นั้นมาคนไทยจึงนิยมรับประทานข้าวชนิดนี้มากขึ้น
จุดเริ่มต้นของข้าวกล้องที่บางแตนก็คือจากที่ท่านตัดในวันนั้นเลย
ท่านบอกว่าท่านทานข้าวกล้องเป็นประจำ
เพื่อร่างกายแข็งแรงแล้วก็ได้วิตามิน ที่ดี
เพราะว่าส่วนมากเรากินข้าวขาวนั้น วิตามินก็จะไปกับลำ
พื้นที่โครงการส่วนพระองค์บางแตนเดิมเป็นที่ดินของชาวบ้านซึ่งนำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
เริ่มแรกมี แปดสิบแปด ไร่ ปัจจุบันขยายไปมากกว่า สี่ร้อย ไร่
นอกจากจะปลูกข้าวเพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ไว้แจกจ่ายแก่ประชาชนแล้ว
ยังมีการกันที่ดิน สิบเอ็ด ไร่ ไว้เป็นต้นแบบโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้
ผมได้ทำตามแนวพระองค์ท่านพระราชดำริที่พระองค์ท่านชี้แนะ
ผมมาทำก็คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัว ทำแปลงผักและปลูก ข้าวครับ
แต่ก่อนนี้ผมอาชีพรับจ้างทั่วไปก็ไม่แน่นอน
คือว่าอยู่แบบ พอมีพอกินอะ แต่มาอยู่ที่นี่จะดีฝ่า
เพราะโครงการของพระองค์ท่านที่ชี้แนะให้เกษตรกรทำ
ดีทุกอย่างที่ผมทำเข้ามาทำในนี้ครับ
พื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ถูกแบ่งสัดส่วนเป็นไร่นาสวนผสม
เลี้ยงสัตว์ เช่น วัว เป็ด ไก่ ปลานิล ปลาทับทิม ปลายี่สก

อกจากนี้ยังมีสวนกล้วยและปลูกไม้ผลแซม
เช่นมะม่วง ฝรั่ง น้อยนา และยังปลูกมะนาวไว้ด้วย
โดยมีนาข้าวสองไร่สำหรับปลูกไว้รับประทานเอง
รวมถึงพืชผักเช่นถั่วฝักยาวแตงกวาพริกตะไคร้

ในเตือนเล่าว่าเคยเข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในที่ดินผืนนี้
พระองค์ทรงเกี่ยวข้าวเยี่ยมราชดรอย่างใกล้ชิด
นั่นก็ทำให้รู้สึกปราบปลื้มมากพอแล้ว
แต่วันนี้มีโอกาสได้เข้าไปทำกินในที่ดินของพระองค์
จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
โอ้นี่มีบุญวาสนามากฮะ
มีบุญวัฒนามากที่หลวงให้เกษตรกรอย่างคนจนอย่างผมมาทำเนี่ย
ผมรักทราบซึ้งน้ำใจในหลวงมากครับ

ชาวปราจีนบุรียังเก็บความประทับใจทุกครั้ง
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชกรณียกิจในพื้นที่
ตั้งแต่ครั้งแรกที่วัดแก้วพิจิตรเพื่อถวายผ้าพระกฐิน
ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้า
ซึ่งทางวัดได้จัดทำพิพิธภัณฑ์มีชีวิต
เก็บลายพระหัตถ์ที่สลักบนหินไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจ
ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยเสด็จพระราชดำเนิน
ยังแผ่นดินถิ่นเกิดของพวกเขา